แล้วก็นี่คือน้องมัวนะฮะ

ไม่ได้เจอลูกไม่ได้กอดลูกกินไม่ได้นอนไม่หลับ
วันนี้พี่ติครับนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่อำเภอพระพุทธบาทที่สระบุรี
หลังมีข้อมูลว่าในพันธุ์เนี่ยที่ถูกออกหมายจับไปเมื่อวานที่บอกนะฮะ
พาน้องมัวมานอนที่บ้านของเพื่อนที่รู้จักกันที่อำเภอพระพุทธบาท
นี่นะฮะ และได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มในวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมาตอน สิบเอ็ดโมงสี่สิบ นาที
เป็นภาพในพันธุ์ขี่ซาเล้งมาดูน้องมัว
แล้วขับออกมาทางหน้าวัดแล้วอ้อมกลับไปทางหลังวัดอีกครั้งหนึ่ง
ภาพนี้ครับ นี่ฮะ มาดูก่อนเลยมาดูก่อนเลยแล้วอ้อมกลับไปอีก โอ้โห นี่คือตั้งใจขี่มาดูน้อง
บริเวณนั้นไม่มีวงจรปิดนะฮะมีได้แค่มุมนี้
ในพันธุ์เนี่ยขี่พาน้องมัวออกมาทางเดิมในจุดที่ไม่ได้มีกล้อง
นอกจากนี้เราได้วงจรปิดชาวบ้านตอนประมาณสักตีห้ากว่าๆครับ
กันยายนเวลาในกล้องวงจรปิดที่เห็นเนี่ยจะเร็วกว่าเวลาจริงประมาณเก้านาที
ถ้าดูจากภาพตรงนี้แล้วแสงอาทิตย์ยังไม่ได้สว่างจ้าดีนัก
ประมาณตีห้าสี่สิบนะครับถ้าดูจากเวลาตามข้อมูลที่เราได้ตรวจสอบมา
ตีห้าสี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กันยาเห็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างแบบมีหลังคามีผ้าใบของนายบุญมา
ซึ่งเป็นเพื่อนในพันธุ์ ขี่ไปบนถนนสวนผักโดยที่ในพันธุ์และน้องมัวนั่งอยู่ที่บริเวณจุดพ่วงข้าง
มุ่งหน้าตลาดนิคมพระพุทธบาทเพื่อจะไปส่งในพันกับน้องมัวขึ้นรถตู้ครับ
จากนั้นเราเดินทางไปหานายบุญมาเพื่อนในพันธุ์
พอไปถึงเนี่ยไม่เจอตัวนะฮะเจอแต่นายสุเมฆเป็นลูกนายบุญมา
นายสุเมฆบอกว่าพ่อไม่อยู่บ้านไปขายของที่ตลาดนัดไม่รู้จะกลับกี่โมง
ในพันธุ์เนี่ยเป็นเพื่อนของพ่อจริงเคยไปมาหาสู่ที่บ้านหลังนี้ก็ห้าปีที่แล้วอะ
และตอนนั้นเคยพาเด็กผู้ชายมานอนค้างอ้างแรมที่บ้านด้วย
ในพันธุ์บอกว่านี่เป็นลูกผมอ้างแบบนั้นนะฮะ ค่ะ
กันยายนประมาณเที่ยงคืนในพันธุ์มาที่บ้านอีกรอบหนึ่งพร้อมกับเด็ก
แต่ไม่รู้ว่าเด็กที่มาด้วยคราวนี้เป็นลูกหรือเป็นหลานหรือเป็นใคร
ก็ไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่ได้ถามอะไรแล้วก็ไม่ได้เห็นว่าเด็กมีท่าทีหวาดกลัวขัดขืน
หรือว่าร้องอยากจะกลับบ้านเลยไม่ได้เอกใจไง
รุ่งเช้าพ่อขี่ซาเล้งพ่วงข้างไปส่งในพันธุ์แล้วก็เด็กคนนั้นขึ้นรถตู้ที่ตลาดนิคมพระพุทธบาท
ในพันธุ์บอกว่าจะไปสิงห์บุรีจะกลับสิงห์บุรีครับลองฟังลูกชายเพื่อนของนายพันธุ์ฮะ
เราคิดว่าเป็นลูกเขาหรือว่าเป็น หลานหรือว่าเป็นน้อง

แล้วเขามาอยู่เนี่ยเขามีแบบท่าทีลนลงลนลานลุกลี้ลุกลนอะไรแบบนี้ไหม

แล้วก่อนหน้านี้เขามาหาพ่อเราบ่อยไหม

มาครั้งคืนแล้วเขาเนี่ยพาเคยพาเด็กหรือพาผู้ชายมามาบ้างไหม

ก็มีลูกเขาแค่คนเดียวครับ

จากนั้นครับพี่ติและทีมข่าวของเราเดินทางไปที่สถานีรถไฟสระบุรีที่คาดว่าในพันกับน้องมัวเด็กผู้ชายอายุสิบสี่ปีเนี่ยจะมานอนพักก่อน
เพราะดูจากกล้องวงจรปิดที่สถานีสระบุรีเนี่ยหกตัว ยี่สิบเอ็ด กันยา ไม่เจอนายพันธุ์กับน้องมัวฮะเนี่ยไป ไล่ดูเช็คกล้องวงจรปิด แต่ว่าที่ชานชาลาสี่ครับมีกล้อง วงจรปิด เสียดายมันส่องไปไม่ถึงแล้วก็เป็นจุดอับสายตาด้วยอะ ค่ะ อืมค่ะ
น่าจะเป็นจุดที่นายพันธุ์พาน้องมัวเด็กผู้ชายอายุสิบสี่เนี่ยไปหลบนอนตรงมุมนั้นนั่นแหละ
แต่กล้องมันส่องไปไม่ถึงอะมุมอับสายตาพอดีเลย ทีม

ได้ไปคุยกับลุงอ้วนอายุหกสิบหกคนขับวินมอเตอร์ไซค์ครับ

อ้วนคนนี้บอกว่าไม่เคยเห็นในพันธุ์กับเด็กเข้ามาก่อนเลยนะ

เจ้าหน้าที่สถานีจะมีการผลักดันให้ออกไปตลอดนะ
ท่านเอ้ย ถ้าได้ยินเสียงตรงนี้แล้วได้ฟังได้เห็นแล้วอะ
เอาเด็กมาส่งแล้วมอบตัวซะหนักจะได้เป็นเบา
นะครับหรือว่าตัวเองชี้เบาะแสตัวเองก็ได้เองได้ตังค์หมื่นนึง

บอกถึงในพันธุ์บอกว่าถ้าดูอยู่มามอบตัวเถอะ
ตอนนี้เขาตั้งรางวัลนำจับเนี่ย
หมื่นห้าพันแล้วนะเมื่อวานนี้ตัวเลข หนึ่งหมื่น วันนี้ หมื่นห้าพัน แล้วนะฮะ
แลกกับการที่ว่าจะได้เด็กกลับมาอย่างปลอดภัยเนี่ย
ใครมีเบาะแสแจ้งได้เลยประสานแจ้งได้เลย
อยากให้น้องมัวกลับคืนสู่อ้อมอกคนในครอบครัว

ว่าหลังจากรู้ข่าวนี้ก็ไปสืบเสาะหาข้อมูลจนรู้ว่าใน
พันธ์มีคนสนิทที่รู้จักหนึ่งคนเป็นชาวบ้านชื่อว่านาง
หยวก ความสัมพันธ์ของทั้งคู่คือร่วมกันลงเงินรับซื้อของ
เก่าไปมาหาสู่กันบ่อยเรื่องที่เกิดขึ้นนางหยวกบอกว่าไม่
รู้ไม่เห็นด้วยนะ จังหวะที่ตำรวจนำตัวนางหยกมาสอบปาก
คำเนี่ยเป็นจังหวะที่บังเอิญในพันเนี่ยโทรเข้ามาหานาง
หวกพอดีเลย นางหยวกก็เลยฝากบอกว่าเอาเด็กมาคืนเขาเถอะ
นี่เป็นข่าวใหญ่ได้ดูไทยรัฐนิวโชว์บ้างหรือเปล่าเนี่ยไทย
ทีวีอะตำรวจเขาตามหาตัวอยู่นะเอาเด็กมาคืนเร็วไม่
อย่างนั้นจะติดคุกนะ นายพันธุ์วางสายไปเลยฮะ แล้วไม่โทร
กลับมาเลยไม่ติดต่อมาเลยอดีตกำนันก็เลยฝากบอกเมื่อกี้
ไงว่ากลับมาเถอะนะเขาตั้งรางวัลนำจับแล้วมายอมมอบตัว

ตอนนี้ตำรวจก็ยังคงติดตามตัวในพันธุ์อยู่นะครับแม้ว่า
วันนี้จะเป็นวันหยุดเนี่ยแต่ตำรวจไม่ได้หยุดทำงานนะฮะ
กำลังไล่เช็คอยู่ครับย้ำอีกครั้งเบอร์โทรติดต่อประสานงาน
ครับ ภาพของน้องมัว ซึ่งตอนนี้กำลังตามหาตัวอยู่เลยต้อง
อนุญาตเปิดเผยให้เห็นใบหน้าของน้องอายุสิบสี่ปีหายไป
กับในพันธุ์ ใครเจอเบาะแสแจ้งได้เลยสามเบอร์มีเบอร์คุณ
ครูเบอร์กำนันเบอร์มูลนิธิกระจกเงาครับขอให้น้องปลอด
ภัยได้กลับคืนสู่อ้อมอกคนในครอบครัวโดยเร็ว ทันทีที่มี
ความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปฮะ